มีภูมิใจไทยชาติพัฒนากล้าแล้วก็รวมไทยสร้างชาติ
ไปดูที่ภูมิใจไทยกันก่อนพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
คุณอนุทินกลับมาที่พักเพื่อไทยวันนี้
เป็นครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปี บรรยากาศชื่นมื่นมาก
ครับ มาหลายปีแล้ว ค่ะไม่จะมีการปรับปรุงใหม่ไงคะ เอ้าไม่ไปช่องบินก่อนเหรอคะ หัวหน้าวันนี้จะได้ถึงจัดจัดตั้งรัฐบาลเลยป่ะครับ วันนี้พูดคุยถึงจัดตั้งรัฐบาลเลยไหม มาเยี่ยม จะมีข่าวดีไหมคะ นี่ครับ วันนี้มาเยี่ยม ค่ะ
ในรอบ สิบเจ็ด ปีเลยนะตึกนี้ แหมก็จริงๆภูมิใจไทยก็เริ่มเนื้อหอ

ไปเนื้อหอมตั้งแต่วันนั้นแหละ นักข่าวจับตา ใช่ครับผม
ตั้งแต่วันนั้น จำนวนสสของภูมิใจไทยมี เจ็ดสิบเอ็ด ที่นั่งนะครับก็ถือ

เป็นคิวของพักอันดับที่สองคือเพื่อไทยที่เดินเกมจัดตั้งรัฐบาล
ถ้าหากว่าสุดท้ายไม่ได้
ก็จะเป็นคิวของพักอันดับที่สามแล้ว
โฟกัสฉายแสงมาที่ภูมิใจไทยครับ

เดินทางไปที่ทำการพักเพื่อไทยนะครับ
ไปถึงประมาณบ่ายโมงห้าสิบนาที

ไปพร้อมกับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ

แล้วก็มีลูกชายคุณเนวินชิดชอบนะครับ
คุณชัยชนกชิดชอบเดินทางมาด้วย เดินทางมาเยือนที่ทำการพรรคเพื่อไทยวันนี้เป็นไปตามเทียบเชิญของเพื่อไทยเมื่อวาน คุณอนุทินเนี่ยเดินทางมาพบด้วยตัวเอง
ยดกับพรรคเพื่อไทย ทันทีที่มาถึง

พรรคของเพื่อไทยเองไปรับถึงรถเลยฮะ ค่ะ
มีคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพัก

โอ้โหเดินยาก มากนะ เนี่ย ลองดูบรรยากาศตอนลงจากรถอีกสักครั้งก็ได้ครับเราจะเห็นคุณประเสริฐจันทรรวงทอง โอ้ เดิน แทบไม่ได้
เลขาธิการพักไปรอต้อนรับเลยนะครับ
นี่พาเดินมาแบบนี้เลยครับนักข่าวก็ยิงคำถามเลยไม่ทันให้หยุดเลยนะฮะ
บรรยากาศชื่นมื้นมากสีหน้ามีแต่รอยยิ้มนะพี่มิ้วคุณผู้ชม ยิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้มกันแบบนี้ครับยิ้มตั้งแต่ก้าวลงจากรถ
นักข่าวถามเลยว่ารู้สึกยังไงบ้างได้กลับมาบ้านหลังเก่าในรอบ สิบเจ็ด ปี
ก็คุ้นเคยกันเนาะกับพักเพื่อไทยเนี่ย
หรือว่าก่อนหน้านั้นก็จะเป็นไทยรักไทยตอนยุคแรก ๆ เลยเนี่ยนะครับ
ตอนนี้มีการปรับปรุงใหม่แล้วครับที่ทำการพัก
คุณอนุทินบอกว่าตึกนี้มาหลายปีแล้ว
นักข่าวถามต่อว่าวันนี้จะคุยตั้งรัฐบาลเลยหรือเปล่า
ยิงตรงเลยฮะตอบสั้นแค่ว่ามาเยี่ยม
นี่คือก่อนที่จะไปประชุมหารือกันและก่อนจะมีการแถลงนะฮะ
นักข่าวถาม ต่อว่าวันนี้จะมีข่าวดีไหมมาเยี่ยม
แม่เสียดายไม่ตอบฮะ ค่ะ

นักข่าวอย่างที่เห็นครับล้อมหน้าล้อมหลังทุกทิศทาง
สัมภาษณ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับจุดยืนภูมิใจไทย

คุณอนุทินก็ยังยืนยันทุกอย่างเป็นไปตามแถลงการ
ถามต่อไปอีกว่าถ้าหากก้าวไกล
เขาลดเงื่อนไขการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
พอมีคำว่าท่าท่าท่าปั๊บ
คุณอนุทินก็ดักคอนักข่าวเหมือนกันว่า
อย่าพึ่งท่าอย่าเพิ่งมีอย่าพึ่ง ไม่เอาท่า
งั้นเดี๋ยวตอบไม่จบถ้ามีท่านั้นก็จะมีท่านี้อีก

รวมถึง ไม่มีเงื่อนไขที่จะยื่นอะไรไปถึงพรรคก้าวไกลด้วย
วันนี้มาหารือกันเพื่อหาทางออกให้กับประเทศ

แล้วก็บอกว่าทำงานมาตั้งแต่ตึกนี้
ที่วันนี้เป็นที่ทำการพักเพื่อไทยเนี่ย
ก่อนจะปรับมาเป็นที่ทำการพักการเมืองนะครับ
เจ้าตัวก็พยักหน้าบอกว่ารู้สึกดีแหละ

วงการหารือการประชุมเนี่ยจัดขึ้นที่ชั้นเก้านะครับ
จะมีบรรยากาศนั่งในห้องประชุมแบบนี้ครับ
มีคุณอนุทินนะฝั่งนี้นะคือภูมิใจไทยทั้งแถบ
อีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามกันก็จะเป็นเพื่อไทยทั้งแถบเหมือนกันนะครับ
คุณอนุทินแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ของภูมิใจไทย
อีกด้านหนึ่งก็คุณหมอชนน่าน แล้วก็คุณภูมิธรรมเวชยชัย

ใช้เวลาพูดคุยกันในวงนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
เสร็จปั๊บก็มาแถลงข่าวนะครับ
แล้วก็แถลงข่าวตอบคำถามนักข่าวอะไรต่าง
คุณหมอชนน่านบอกว่าวันนี้เชิญภูมิใจไทยมาหารือ

หาทางออกให้ประเทศในการตั้งรัฐบาลให้ได้
ตอนนี้เองเนี่ยก้าวไกลเองก็แถลงบอกชัดแล้วว่า
ขอส่งไม้ต่อให้เพื่อไทยในการทำหน้าที่เป็นแก่นำตั้งรัฐบาล
ประสานขอรวบรวมพลังเสียงต่าง
เป็นเสียงสนับสนุนให้ไม่น้อยกว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง
ก็คือให้มากกว่ากึ่งหนึ่งของรัฐสภาในการโหวตนายกและเดินหน้าตั้งรัฐบาล
วันนี้เลยเริ่มจากคุยกับพรรคการเมือง
และพักแรกที่เชิญมาคุยเมื่อตอนบ่ายสองก็คือภูมิใจไทย
มานั่งโต๊ะตรงนี้เตรียมพร้อมแถลงข่าวแล้วครับ
ประมาณบ่ายสองโมงกว่าพูด เกริ่นอะไรต่างๆไปเสร็จเรียบร้อย แทนที่
จังหวะที่คุณหมอชนน่านหัวหน้าพักเพื่อไทย
จะโยนให้กับคุณอนุทินหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ในการสรุปผลการหารือไม่รู้ว่าตื่นเต้นหรืออย่างไร
เลยมีจังหวะซิตคอมอยู่นิดนึง
มีจังหวะซิตคอมแนะนำว่าเดี๋ยวจากนี้ไป
ก็ผลการหารือจะให้คุณอนุทิน หัวหน้าพรรคเพื่อไทย อุ้ย

เกือบยกตำแหน่งไปให้ซะแล้วแล้วก็ยิ้ม
เรียกเสียงหัวเราะในวงประชุมดูบรรยากาศตอนนี้หน่อย
หมายถึงการร่วมมือกันอย่างแน่นแฟ้นไปนะครับ
ท่านอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคเพื่อไทย

จะยกตำแหน่งให้ท่านแล้ว
นี่หมายถึงการร่วมมือกันอย่างแน่นแฟ้นไปนะครับ
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยจะได้กรุณานำเรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
คือภาพที่เห็นในวันนี้สะท้อนอะไรบางอย่างเหมือนกัน

ทั้งภาพทั้งรอยยิ้มทั้งสิ่งที่คุณอนุทินให้สัมภาษณ์
คือมันสะท้อนให้เห็นถึงความไม่ใช่คนอื่นคนไกล

บอกว่าเออไม่ได้มาเป็นสิบปีแล้วแต่ก่อนตึกนี้เป็นยังไง
คุ้นเคยคือไม่ใช่คนอื่นคนไกล
เทียบเชิญมหารือในการแก้ปัญหาบ้านเมือง
คุ้นเคยมากคุ้นเคยกับตึกเพื่อไทยมาก
ดีใจที่ได้กลับมานึกถึงบรรยากาศเก่า
และนึกถึงความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาโดยตลอด

สองพรรคมีเป้าหมายเดียวกัน
อยากให้ปัญหาบ้านเมืองมันแก้ไขได้
มีรัฐบาลบริหารประเทศให้เร็วที่สุด
วันนี้ได้รับทราบเจตนารมณ์

คุณอนุทินบอกว่าก็ตรงกันกับภูมิใจไทยนะ
เจตนารมณ์ก็คืออยากจะให้แก้ปัญหาทางการเมืองให้เร็วที่สุด
และมีรัฐบาลเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินให้เร็วที่สุด

ให้กับทางพักเพื่อไทยเรียบร้อยแล้ว
ส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามที่เคยแถลงเอาไว้เคยแจ้งเอาไว้
ก็เลยจำเป็นต้องแจ้งให้กับหัวหน้าพักเพื่อไทยได้ทราบชัดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วตรงนี้วันนี้มันชัดมากคุณผู้ชมค่ะ
คุณอนุทินบอกว่าพักภูมิใจไทย
คงไม่สามารถทำงานร่วมกันได้ถ้ามีพักก้าวไกลอยู่

แล้วพูดเพิ่มเติมด้วยว่าถึงแม้ว่าก้าวไกลจะถอยหรือลดเพดานการแก้มาตรา หนึ่งหนึ่ง
มันไม่ใช่ประเด็นหลักคือมันไม่ใช่แค่หนึ่งหนึ่ง
แนวทางการทำงานความคิดวิธีการทำงานของก้าวไกลกับภูมิใจไทยไม่ตรงกัน

แล้วก็ยืนยันว่าถ้ามีอะไรที่สามารถผ่านจุดที่เป็นอุปสรรคไปได้
ภูมิใจไทยพร้อมให้ความร่วมมือกับเพื่อไทย
ในฐานะแก่นำของการจัดตั้งรัฐบาล
เพื่อประโยชน์ของทุกคนและประเทศชาติค่ะ ท่านอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
พรรคภูมิใจไทยขออภัย จะยกตำแหน่งให้ท่านแล้ว อันนี้หมายถึงการร่วมมือกันอย่างแน่นแฟ้นไปนะครับ ขออภัยครับ ผมได้เรียนไปแล้วว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของ วิธีการทำงานแนวความคิดที่เท่าที่เรา
มาตลอดเนี่ยมันก็ดูไปดูยังมีความแตกต่างกันเยอะนะครับ ก็ได้ได้ได้ได้เรียนไปแล้วนะครับว่า ว่าเอ่อ เรามีข้อจำกัดอย่างไรบ้าง พรรคภูมิใจไทยก็ตอบชัดเจนในเงื่อนไขนี้ว่ากรณีถ้ามีพรรค ก้าวไกลเป็นพรรคร่วม ในแปดพรรคร่วมอยู่ท่านก็มีข้อจำกัดที่ ไม่สา
มารถที่จะมาร่วมงานได้ แม้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล หมายความว่า แปด พรรค สามหนึ่งสอง บวกอีก เจ็ดสิบเอ็ด มันเป็นไปไม่ได้ เราก็พยายาม จะประสานงานเกือบทุกพรรคนะครับ

ถ้าจะไปตั้งสมมุติฐานว่าเป็นการเตรียมการเพื่อบอกเลิกเนี่ย
คงจะเป็นสมมุติฐานที่คิดคิดเองนะครับ

เราตั้งใจจะเชิญเกือบทุกพรรคครับ
ยกเว้นบางพักที่ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไข
คิดมันมาพอเพียงแล้วนะครับ

ก็อยู่กำลังจะดูว่ามีแนวทางที่จะพูดคุยกันได้ไหมนะครับ

ก็คือภูมิใจไทยไม่เอาก้าวไกล

งั้นหมายความว่า แปด พรรคร่วมเดิม สามร้อยสิบสอง ที่นั่ง
ถ้าเกิดจะเอาภูมิใจไทยมาอีกเจ็ดสิบเอ็ดที่นั่งจริงแล้วไม่ต้องพึ่งสวเลยนะ
ถ้าภูมิใจไทยยอมนะว่าให้มีก้าวไกลได้อะ

แต่อันนี้มันชัดเลยว่ามีภูมิใจไทยไม่มีก้าวไกลอะ

นักข่าวถามเพิ่มนะคะบอกว่า
หรือคุณอนุทินก็ให้ภูมิใจไทยเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดที่นั่งอะ
โหวตให้กับแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยสิ

ตรงนี้เนี่ยคุณอนุทินบอกว่า
คือเดี๋ยวต้องหารือกันเพิ่มเติมนะ
ในประเด็นที่นักข่าวถามมาเพราะว่าหลายคนก็สงสัยไง
ว่าการไปคุยไปหาเสียงสอสอเพิ่มเนี่ยคือจำเป็นไหม
ต้องมาร่วมรัฐบาลหรือแค่ขอให้เขาโหวตให้เฉย
แต่มันมีอีกข้อเสนอหนึ่งนะคะจากทางพักเป็นธรรมที่บอกว่า

ถ้ารออีกสิบเดือนก็คือสวไม่มีอำนาจหน้าที่ในการร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแล้ว

คุณผู้ชมคะประเทศชาติบ้านเมืองรออีกสิบเดือนเนี่ยนะเหรอ
ถึงจะมีรัฐบาลถึงจะมีนายกรัฐมนตรี
คุณอนุทินก็บอกว่ามันไม่ได้อะ
มันไม่เป็นผลดีกับประเทศแน่นะคะ

ถ้าเราเอาประเทศชาติเอาประชาชนมาเป็นตัวตั้ง
ต้องถามประเทศชาติและประชาชนนะว่าเขายอมไหมนะครับสิบเดือน
ที่จะมีรัฐบาลรักษาการยาวไปถึงขนาดนั้นนะครับ
บทบาทของรัฐบาลรักษาการมีข้อจำกัดในการปฏิบัติหน้าที่เยอะแยะมากนะครับ
รอสองเดือนสามเดือนเพื่อให้สถานการณ์หลังเลือกตั้งนะครับ

แต่ถ้าเกิดเป็นสิบเป็นสิบเดือนนี่ มันมีภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้
มีข้อจำกัดมากมายไม่เป็นผลดีกับบ้านเมืองครับ
เดี๋ยวจะมีสมการตัวเลขบวกลบให้ดูกันด้วยนะครับ
ว่าคือถ้าหากว่าวันนี้บวกเพื่อไทยกับพักที่มีการส่งเทียบเชิญไป
ภูมิใจไทยเอ่ยชาติพัฒนากล้าเอ่ยรวมไปทั้งรวมไทยสร้างชาติเอ่ย

เมื่อกี้นี้ที่ผมแตะว่า สี่ร้อย กว่าเสียง

คุณหมอชนน่านบอกว่าต้องเร่งทำงานอย่างรวดเร็ว
เพื่อพูดคุยกับสสสวก่อนนัดประชุมแปดพรรคร่วม

แต่ละคนที่ได้พูดคุยเขามีเงื่อนไขอะไรบ้าง

พักร่วมก็ต้องรับฟังและพิจารณาหาทางออกกันต่อไป

ที่ทางภูมิใจไทยก็มีเงื่อนไขชัดเจน
จะไม่ร่วมกับพรรคก้าวไกล มันก็เหมือนมีทางตัน
ส่วนถ้าก้าวไกลยอมถอยไปเป็นฝ่ายค้านก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง

เพื่อไทยเองจะจับมือไปกับก้าวไกลหรือไม่อย่างไรนั้น
วิธีการตอนนี้คือ เป้าหมายคือมุ่ง จัดตั้ง รัฐบาลให้ได้กับพรรคร่วมต่างๆ
ก็คือโจทย์เป็นรัฐบาลจะไปเป็นฝ่ายค้านหรือเปล่านักข่าวถาม
นี่คือโจทย์ใหญ่เป็นรัฐบาลครับกับการตั้งทีมและพรรคร่วมต่างๆ
ที่ลำบากมากกว่าคือภูมิใจไทยไม่เอาก้าวไกล
ส่วนก้าวไกลก็มีเงื่อนไขว่าไม่เอาพรรคของสองลุง
อ้าว ต่างพรรคต่างก็มีเงื่อนไขและจะเดินต่อไปอย่างไรค่ะ
และนี่คือความในใจของคุณหมอชนน่านหลังจากที่ต้อนรับแขกเรียบร้อยครับ
ถ้าถ้าคำถามนี้ที่หมอถามน้องเนี่ยน้องต้องตอบว่าลำบากใจมาก

คุณหมอก็บอกว่าลำบากใจมากกว่า
ก็จะหาแนวทางทำยังไงให้ให้ประเทศมาเดินต่อได้
วันนี้นะครับนี่คุยกับภูมิใจไทยเดี๋ยวมีอีกสองพรรคให้ดู
ส่วนพรุ่งนี้ก็เตรียมส่งเทียบเชิญพรรคชาติไทยพัฒนา
ซึ่งมีสอสอสิบที่นั่งบ่ายสองบรรยากาศเทียบเชิญส่งรัวเลยฮะ